เป็นการวิเคราะห์ถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นหากผลของการลงประชามติออกมา
เพื่อที่จะเป็นการประชามติออกเสียงว่าจะออกจากราชอาณาจักรด้วยหรือไม่
หลังจากที่ผลประชามติในสก๊อตแลนด์ล่าสุดออกมาบอกว่า
ขณะที่ค่าเงินปอนด์ตอนนี้ดิ่งลงต่ำสุดค่ะในรอบหลายปี
มาอยู่ที่เกือบ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อปอนด์
หลังจากที่ผลการประชามติเริ่มแสดงให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วย
โดยทุกฝ่ายค่ะกำลังจับตาดูคะแนนในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
ขณะที่นักวิเคราะห์ด้านการเงินระบุว่าการเงินตอนนี้ค่อนข้างผันผวนนะคะ
แล้วก็มีความกังวลเป็นอย่างมากต่อผลการลงประชามติครั้งนี้
แม้แต่ธนาคารก็เตือนลูกค้าเกี่ยวกับความผันผวนในตลาดแลกเปลี่ยนเงินตรา
รวมทั้งนักเล่นหุ้นก็ต้องระวังในเรื่องของการช้อนซื้อหุ้นด้วยเช่นกันนะคะ
สกอตแลนด์นี่อยากจะออกจากสหราชอาณาจักรนี่เป็นเรื่องราวที่พูดคุยกันมาพักหนึ่งแล้วนะคะ
ส่วนผลคะแนนการลงประชามติณตอนนี้นะคะ
ก็มาอยู่ที่ สิบห้าล้านแปดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ คะแนนนะครับ

อันนี้เป็นการนับคะแนนล่าสุดณเวลานี้
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าฝ่ายที่บอกว่าให้ออกนั้นยังคงนำอยู่นะครับ
แม้ว่าจะเหลืออีกประมาณห้าสิบสองเขตก็ตาม
ซึ่งหลายฝ่ายก็มีการคาดการณ์ว่าผลน่าจะออกมาไม่ผิดไปจากนี้
คือฝ่ายที่ให้ออกนั้นน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ซึ่งก็เป็นผลกระทบกับตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกรวมทั้งของไทย
จะเห็นได้ว่าตอนนี้หุ้นกระดานหุ้นแดงเป็นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แต่ส่วนของราคาทองคำนั้นก็ปรับขึ้นไปพันกว่าบาทแล้ว
ในส่วนของเช้าวันนี้ก็ติดตามกันต่อว่าสุดท้ายผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะคะสำหรับราคาทองแล้วก็ต้องติดตาม
หลังจากนี้ก็คือเรื่องของการส่งออกที่จะได้รับผลกระทบหรือไม่นะคะ